เรื่องของการขโมยรถจักรยานยนต์เกิดขึ้นที่อุดรธานี
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รู้แหล่งกบดาน
รู้ที่หลบซ่อนของคนขโมยรถจักรยานยนต์
คนนี้ ก็เลยบุกไปจับถึงบ้าน บุกไปถึงบ้าน

ไม่ใช่โดย ละม่อมนะ จับได้โดยละเมอ ไม่ใช่โดยละม่อมเออ
เอาเป็นยังไงไปดูคลิปขณะที่เข้าไปจับกลุ่มตัว
ผู้ชายที่ขโมยรถจักรยานยนต์กันครับ

ถูกเข้าไปจับกลุ่มขณะที่หลับอย่างสบายใจอยู่ที่ที่พัก
แล้วดูสิตอนที่ตำรวจไปบอกให้ลุกขึ้นมา

คือคงลืมไปแล้วมั้งว่าตัวเองไปขโมยของหรือทำผิดมา
ไม่หรือกำลังงวงเงียหรือละเมออยู่

ตำรวจส ภ.ค่ะ เมืองอุดรธานีนำกำลังบุกจับนายดนัย
สินบุรณะอายุ สามสิบสี่ ปีที่กำลังนอนหลับอยู่ที่บ้านเช่า
ภายในซอยสำราญพัฒนาเขตเทศบาลนครอุดรธานี
พร้อมกับเข้าไปยึดรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ใช้ก่อเหตุตระเวนลักรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ในคลิปมีผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงนะคุณ

ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้โพสต์คลิปวินาทีที่ดายนาได
ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของเธอ

และวันเดียวกันก็ได้โพสต์คลิปตำรวจลงพื้นที่จับกลุ่ม

เข้าไปจับกลุ่มได้อย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับ ค่ะ

เธอก็ถามผู้ก่อเหตุผู้ขโมยรถของเธอหรือว่านายดานัย
ถามว่าทำไมทำไมพี่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
ทำไมต้องมาขโมยรถจักรยานยนต์ของคนอื่น
ซึ่งโจรคนนี้บอกว่าอย่างไรรู้ไหมคุณ

แล้วการขโมยเอาของเข้ามานี่ไม่ได้ตั้งใจนะฮะ

ค่ะ เป็นหยังคือเป็นลักจนหนูก็ไปจอดเฮ็ดงาน
ซุมื้อซุมื้ออยู่หั่น รักมาให้ผู้ใดขี่บ่ เมียหนูแล้วก็เฮ็ดงานหาเงินได้อ้ายก็สงสารเมียหนูได้บ่ อ้ายก็ผู้ใหญ่อยู่เด้ ผมก็บ่ได้ตั้งใจ
นั่นปานนั่นดอก ทำไมทำไมเขาตอบแบบใจเย็นแล้วไม่ได้ตกใจอะไร

เจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์หลายคันที่ถูกแจ้งหาย

แล้วก็ป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์อีกสามแผ่น

ก็เลยต้องควบคุมตัวพร้อมของกลางไปโรงพักครับ
ซึ่งเจ้าตัวรับสาภาพบอกว่าได้ขโมยรถจักรยานยนต์จริง
ก่อนหน้านี้เคยติดคุกคดีลักรถจักรยานยนต์มาแล้ว

ทำงานอยู่ที่ร้านขายรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง

ต่อมาถูกนายจ้างให้ออกจากงานเพราะขาดงานบ่อย
ทีนี้ตกงานแล้วก็ไม่มีอะไรทำนะครับ
ก็เลยไปตระเวนลักรถจักรยานยนต์ตามหอพักแล้วก็หน้าบ้าน
ที่รถนั้นไม่ได้ล็อกกุญแจรถ
หรือว่าไม่ได้อะไรนะไม่ได้หรือเสียบกุญแจค้างไว้ค้างไว้
พอเห็นแบบนั้นก็จะยกรถจักรยานยนต์นั้น
ขึ้นรถพ่วงข้างของเขาทันที นำมาซุกซ่อนไว้ที่บ้านเช่า ค่ะ
คืนนึงไปลักรถจักรยานยนต์มากี่คันรู้ไหมคุณ กี่คันคะ

ก่อนจะนำไปขายให้กับนายวุฒิไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง
ซึ่งนายวุฒิจะนำไปขายประเทศเพื่อนบ้านต่อนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็จะสอบสวนขยายผลถึงผู้รับซื้อหรือว่านายวุฒิเนี่ย
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แล้วก็ต้องตามยึดของกลางมาคืนแก่ผู้เสียหายได้ทั้งหมดนะครับ